คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เรียกได้ว่าไม่มีประธานาธิบดีสหรัฐคนไหนจะไฟแรงเท่าโจไบเดนอีกแล้วค่ะ
จากการจรดปากกาลงนามคำสั่งแบบไม่หยุดพักนะคะทั้งการเซ็นยกเลิกคำสั่งอดีตประธานาธิบดี
แล้วก็การทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้เมื่อตอนหาเสียงค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะมีนโยบายหนึ่งที่น่าสนใจอย่าง
แน่นอนว่านโยบายนี้นะคะมีที่มาไม่ธรรมดาค่ะจนถึงมีการเปรียบเปรยค่ะว่าเป็นลัทธิที่ถูกปลุกโดยฝ่ายบริหารค่ะ
และลัทธิที่ว่านี้นะคะเคยเกิดขึ้นมาแล้วก่อนหน้านี้ถึงสามครั้งค่ะ สามครั้งที่ว่านั้นนะคะจากคำบอกเล่าของศาสตราจารย์ดาน่าแฟรงค์
เรื่องราวที่ไม่ได้เปิดเผยของชาตินิยมทางเศรษฐกิจ ซึ่งตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ
ตอนนั้นเนี่ยเกิดขึ้นมาจากการต่อต้านภัยเหลืองค่ะที่เป็นแรงงานชาวญี่ปุ่น
และครั้งที่สองนะคะก็เกิดขึ้นช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ค่ะ
เกิดขึ้นภายใต้คณะบริหารอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ที่ต่อต้านแล้วก็เรียกเก็บภาษีการนำเข้าสินค้าจากประเทศอื่นๆ
มีการขับเคลื่อนผ่านนโยบายของคณะบริหารสหรัฐอเมริกามานานแล้วค่ะ
เรียกได้ว่าฝังรากลึกกันเลยทีเดียวในความเชื่อของชาวอเมริกันนะคะที่ว่า
สินค้าที่ผลิตโดยชาวอเมริกันนั้นมีคุณภาพเหนือกว่าใคร
เรียกได้ว่าอะไรอะไรก็อเมริกันเจ๋งที่สุดค่ะ
เช่นเหตุการณ์เมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า นะคะ ที่ประธานาธิบดีสหรัฐ
พิธีพิถันค่ะในการคัดสรรผ้าทอพื้นเมืองที่ผลิตในอเมริกา
แทนที่จะนำเข้าจากอังกฤษเพื่อที่จะนำมาตัดสูทสวมใส่ในพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งนั่นเองค่ะ
แต่ตลอด สองร้อยยี่สิบแปด ปีที่ผ่านมานี้นะคะ
ลัทธิ Buy American นี้ไม่ได้ถูกหยิบยกมาเป็นการขับเคลื่อนอะไรมากนักค่ะ
จนมาถึงอดีตประธานาธิบดีทรัมป์นะคะที่ปลุกขึ้นมาใหม่
ด้วยการให้คำมั่นสัญญาค่ะในพิธีเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ
เมื่อเดือนมกราคม สองพันสิบเจ็ด แล้วก็เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายว่า
Buy American Hire American ทั้งซื้อสินค้าอเมริกันแล้วก็จ้างงานอเมริกันค่ะ
และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ Buy American ก็กลับมาอีกครั้งค่ะ
ภายใต้คณะบริหารของไบเดนที่ทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้เมื่อตอนหาเสียงนั่นเองค่ะ
สรุปสั้นๆนะคะคำนิยาม Buy American ของไบเดนคือเขาจะทำให้ Buy American เกิดขึ้นได้จริง
ขณะเดียวกันค่ะก็จะปรับปรุงสิทธิพิเศษให้กับการผลิตในประเทศด้วย
ถามว่าเขาจะทำยังไงใช่ไหมคะ เขาจะทำโดยการผ่านการผลิตสินค้าในอเมริกาโดยแรงงานอเมริกา
ทำไมพวกเขาถึงคิดแบบนั้นนะคะ
และก็มองว่าลัทธิคุ้มครองนี้นะคะไม่ได้ขับเคลื่อนโดยภาคอุตสาหกรรมแต่ขับเคลื่อนโดยฝ่ายบริหารค่ะ
เพราะได้รับการสนับสนุนจากสหภาพแรงงานมากมาย นั่นก็เพราะว่าเขาให้สัญญาว่าเขาจะจ้างแรงงานมากขึ้น และก็สร้างงานในองค์การอุตสาหกรรมมากขึ้น
แต่กลับกลายเป็นว่าค่ะได้รับการต่อต้านมากมายเช่นกันจากผู้นำของบริษัทอเมริกันมากกว่า สามร้อย แห่งค่ะ ตั้งแต่ผู้ค้าปลีกอิเล็กทรอนิกส์ แบรนด์แฟชั่น ไปจนถึงผู้ให้บริการสื่อสตรีมมิ่ง โดยพวกเขานะคะให้เหตุผลว่าการตั้งกำแพงภาษีเหล่านี้ค่ะ อาจทำลายธุรกิจทีละน้อยทีละน้อย ด้วยการเพิ่มต้นทุนให้กับพวกเขาค่ะ อีกหนึ่งมุมมองจากเอริกโบฮีมแห่งนิตยสารเสรีนิยม Reason นะคะ ได้คาดการณ์กรณีเลวร้ายที่สุดจากภาษีอลูมิเนียม
เกิดมาจากนโยบาย Buy American ที่จะทำให้ต้นทุนนั้นสูงขึ้นไว้ว่าต้นทุน หกร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ หรือประมาณ สองหมื่น ล้านบาท จะสร้างงานได้เพียงแค่ สามร้อย ตำแหน่งเท่านั้นค่ะ และนั่นก็จะส่งผลกระทบอย่างแน่นอนนะคะ เริ่มจากการทำให้กำไรลดลง และก็เป็นไปได้อาจถึงขั้นต้องเลิกจ้างค่ะ
การคาดการณ์เท่านั้นนะคะในความเป็นจริงแล้วเนี่ย Buy American อาจสร้างงานได้จริงแล้วก็สร้างรายได้ให้กับอเมริกามหาศาลก็เป็นได้ค่ะเพราะคณะบริหารไบเดนได้ให้สัญญาไว้แล้วนะคะว่า Buy American จะสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนและก็มีคุณภาพ และชาวอเมริกันเองค่ะก็พร้อมจะสนับสนุนอุตสาหกรรมของชาวอเมริกันอย่างเต็มที่ด้วยเช่นกันโดยผลสำรวจนะคะแสดงให้เห็นว่าประมาณสองในสามของชาวอเมริกันค่ะยินยอมที่จะจ่ายเพิ่มขึ้นสำหรับสินค้าที่ชาวอเมริกัน